สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ย้ำค่ะว่าจะให้เวลาโค้ชซิโก้จนถึงพรุ่งนี้ตอนเย็น
เกี่ยวกับสัญญาว่าจ้างการต่อสัญญาโค้ชทีมชาติค่ะ
ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกแถลงการผ่านสื่อโซเชียล
เรียกร้องให้บริษัทสปอร์ตฮีโร่ที่นำมาโดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
ดำเนินการแก้ไขข้อตกลงสัญญาว่าจ้างโค้ชทีมชาติ
ให้เป็นไปตามเงื่อนไขของสมาคมที่วางไว้
กลายเป็นประเด็นใหญ่ในโลกโซเชียล
ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก
ว่ายังคงรอดูสัญญาณจนถึงกำหนดก็คือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ซึ่งที่ผ่านมาก็รอมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วแต่ว่ายังนิ่งเฉยอยู่
จำเป็นจะต้องเร่งรัดเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยออกไป
ปล่อยเวลานานไปค่ะก็จะเกิดความเสียหายกับทีมชาติ
ตนในฐานะนายกสมาคมนะคะก็ต้องรับผิดชอบ
ยังสามารถร่วมงานกันได้หากบรรลุข้อตกลงค่ะ